คุณยายวัยหกสิบห้าปีคนหนึ่งที่อุดรธานีนี่ก็โชคร้ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ คือคุณยายเขาต้องการหาเงินผ่อนโทรทัศน์
ก็ไปตระเวนขายลอตเตอรี่ค่ะปรากฏว่าถูกจักรยานยนต์ชนจนเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนนิตโยนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับ
เนี่ยฮะ ผู้ตายชื่อว่านางบังศรีฮนาศอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ
ก็เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนสภาพนี้คือกระโหลกศีรษะแตกนะครับ
กระดูกซี่โครงก็หักหลายซี่ ลูกสาวกับญาติญาติก็ทำอาชีพเดียวกันอะ
เนี่ยก็ได้แต่นางร้องไห้อยู่ข้างศพเนี่ย

คนขี่คือนายฤทธิพรแก้วจันดาอายุยี่สิบเจ็ดก็บาดเจ็บนะ
แล้วก็มีพวกบาดแผลถลอกมีอาการปวดที่ศีรษะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
หลานชายของยายบังที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าเขาก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่กัน
ก่อนเกิดเหตุกำลังจอดรถจักรยานขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้า
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ชนคนข้ามถนน
ก็วิ่งมาดูกันปรากฏว่าอ้าวคนที่ถูกชนเนี่ยเป็นยายของเขาเอง
ที่เดินขายลอตเตอรี่ให้กับคนอื่นอยู่ก็พยายามช่วยเหลือ
แต่ไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตก็ทำได้แค่ร้องบอกยายให้แบบ
แข็งใจไว้รอกู้ภัยรอแพทย์รอรถพยาบาลมา
แต่ว่ายายก็เสียชีวิตก่อนที่รถกู้ชีพจะมาถึง
ที่เรามาดูยายเราเนี่ยยายยายเรายังไม่เสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ยังยังไม่เสียชีวิตก็คือผมเรียกยายผมอยู่ตลอด
เรียกว่ายายอย่าเพิ่งไปยายอยู่กับผมก่อนอยู่นิ่งก่อนทำใจ
ผมก็เรียกอยู่ตลอดแกก็กระอักเลือดออกมาตลอด

ก็จับชีพจรอยู่ตลอดว่าชีพจรเต้นอยู่เท่าไหร่แล้ว
พอเต้นอยู่ประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่า
กะว่าไม่รอดแล้วยังไงก็มาไม่ทันแน่นอน

ผมอยู่สมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยครับผม
ลูกสาวของคุณยายนะครับชื่อนางสาวนาติยา
บอกว่าหลังจากที่หลานปิดเทอมนะ
ก็มาเดินเลขขายลอตเตอรี่กับลูกนะ
สำหรับแม่เนี่ยก็มาขายกันได้เดือนเศษแล้ว
เพราะว่าอยากหาเงินไปผ่อนโทรทัศน์

ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามร้อยเมตรบ้านเช่า
เช้าวันนี้นั่งล้อมวงกินข้าวกันเสร็จตั้งแต่เช้า
ก็สะพายแผงลอตเตอรี่เดินเท้ากันบ้าง
จักรยานบ้างตระเวนขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าผ่านไปแค่ชั่วโมงนึง
ก็โทรมาบอกว่าแม่ถูกรถชนเสียชีวิตก่อนหน้านี้เคยเตือนแม่แล้วว่าที่ตัวเมืองอุดรเนี่ยรถมันเยอะ ค่ะ
ให้ระวังหน่อยแต่ก็เกิดเหตุสลดขึ้นจน

ครอบครัวนี้เข้ามาที่อุดรกันมาจากจังหวัดเลย
ตระเวนขายลอตเตอรี่กันเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
มีหลานคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าตอนที่เดินขายลอตเตอรี่อยู่นะ
มองไปที่ป้าเขามีศักดิ์เป็นหลานเป็นป้ากันเนี่ยนะ
มองไปที่คุณยายบังเนี่ยเขาบอกเขาตกใจเลยนะ
เพราะว่าป้าเนี่ยมีแต่ตัวไม่มีหัว
ก็พยายามจ้องมองดูอยู่สามครั้งก็มีแต่ตัวไม่มีหัว
คือขนลุกเลยแล้วป้าก็ถูกรถชนตายค่ะเนี่ยฮะแล้วพอรู้ข่าวนะ
คือแผงขายลอตเตอรี่ของผู้ตายเนี่ยยังขายไม่หมดไง
ปรากฏว่าในแผงเนี่ยมันมีลอตเตอรี่ชุดละหกใบ
เงินรางวัลสามสิบหกล้านอยู่สามชุดลอตเตอรี่ชุดละสองใบอีกสี่สิบสองชุด
ก็บางชุดก็ถูกขายบ้างแต่ยังเหลือเยอะ
ชาวบ้านมาขอแบ่งซื้อกันบางคนบอกขอซื้อยกแผง
แต่ลูกหลานเขาไม่ขาย เขาบอก เขาขอเก็บเอาไว้แล้วกัน ค่ะ
ลูกหลานก็เก็บแผงลอตเตอรี่ของคุณยายไว้
เผื่อไหนคุณยายก็เสียชีวิตแล้ว เผื่อจะมีเลขรางวัลอะไรติดไม้ติดมือเอาไว้อยู่นะครับ
แต่เรื่องคดีความต้องดำเนินคดีนะครับกับคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ตำรวจก็จะ ตรวจสอบสาเหตุแล้วก็แจ้งข้อหากันอีกทีหนึ่ง